ทุกผู้ชมครับมีผู้ชายคนนึงนะครับตระเวนเดินตามหอพักที่นนทบุรี
แล้วก็พยายามเปิดประตูห้องเข้าไปในแต่ละห้องนะฮะห้องไหนเปิดได้นี่เปิดเข้าไปเลย
มีกล้องวงจรปิดของหอพักเนี่ยเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้หอพักแห่งนี้นะฮะ
เห็นไหมเดินจากชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นบนอีกตีสี่นะสิบเอ็ดตุลาคม
นี่นะฮะห้องไหนล็อกก็ไม่เข้าห้องไหนไม่ล็อก เข้าไปเลย
มีอยู่ห้องนึงเป็นห้องของนักศึกษาผู้หญิงด้วยนะฮะ
เปิดได้แล้วเปิดเข้าไปเลยนะ โชคดีที่น้องเขาไม่ได้อยู่ที่ห้อง
โอ้โห แล้วถัดมาอีกสามวันเนี่ยมาอีกนะฮะ ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เดี๋ยวมีตอนที่เข้าไปได้ห้องนึงใช่ไหม
ที่ไปยืนดูอยู่ที่หน้าต่างแล้วแอบเข้าไปในห้องเขา นะฮะ
อันนี้อีกวันหนึ่งแล้วสิบสี่ตุลาคมมาอีก หอพักแห่งเดิม
นี่ฮะวันนี้ใส่เสื้อสีเหลืองมานะฮะ เดินมาก็เหมือนเดิม
เปิดดูทีละห้องทีละห้องอย่างใจเย็นเดินสำรวจดูซ้ายดูขวา
หากห้องไหนเปิดเข้าได้

นี่เป็นหอพักในพื้นที่ซอยประชาชื่นนนทบุรีแปดนะครับ

น่ากลัวนะคะแบบนี้ถ้าเกิดใครแบบไม่ได้ล็อกอะ

ลืมล็อกเผลอไม่ได้ล็อกอย่างเงี้ย

อ่านี่ วันที่สิบเอ็ดเนี่ยเข้าไม่ได้เนี่ยวันนี้นี่สิบสี่ตุลาเนี่ยชั้นหนึ่งเนี่ย เข้าได้

เห็นบอกมีอยู่ห้องนึง นี่เขาก็ก้มดูอะไรของเขาอยู่เนี่ยเห็นไหม
และนี่ชะโงกชะโงกนี่คือหน้านี่เข้าไปนี่ยันไหลแล้วเห็นไหม
แล้วเข้าไปด้วยนะ อันนี้ไม่ได้เปิดนะฮะประตูเขาเปิดไว้อยู่แล้ว
นี่แล้วก็ออกมาแล้วก็ปิด

มาทำอะไร คือทางผู้จัดการหอพักเนี่ย

เขาเห็นความผิดปกติตรงนี้แล้วเขาก็มาไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะแล้ว

นายสุนัยเหล็มปานชื่อเล่นชื่อตุ้ยอายุยี่สิบเก้าปี
ผู้ชายที่ปรากฏในภาพวงจรปิดเนี่ยฮะที่ทางผู้จัดการหอพักไปแจ้งความนะครับ
แล้วก็ตามตัวตุ้ยมานะฮะตำรวจก็เรียกมาสอบปากคำ
ถามว่าเข้าไปทำไมไปตระเวนดูไปเปิดห้องเขาเนี่ย
แล้วบางห้องเนี่ยชะโงกเข้าไปด้วยเข้าไป ด้านในห้องเนี่ยเข้าไปทำไม
นี่ตุ้ยตุ้ยร้องไห้เลยนะฮะ ร้องไห้จนตาแดงตาบวมเลย
ตุ้ยบอกไม่ได้มีเจตนาจะเข้าไปรักทรัพย์เลย
ที่เข้าไปที่หอพักแห่งนั้นเนี่ยไปหาเพื่อน เพื่อนชื่อหลัง
ยิ่งพูดยิ่งร้อง ต่อมน้ำตาแบบแตกเลยเห็นไหมฮะ
นี่เอามือปิดหน้าตุ้ยบอกไปหาเพื่อนชื่อรัง
เพราะต้องทวงเงินสามล้านบาท หลังเนี่ยติดหนี้เขาอยู่
เป็นหนี้พนันออนไลน์ แล้วได้ข้อมูลมาว่ารังเนี่ย
หนีมากบดานอยู่ที่หอพักแห่งนี้เขาเลยมาตามหาหลัง
ไม่ได้มาลักทรัพย์ เอาถามว่าแล้วห้องเนี้ยเปิดห้องเขาเนี่ย
เนี่ยแล้วเข้าไปทำไม ตุ้ยบอกว่าก็ผมมาถึงหน้าห้อง
ห้องนี้เนี่ยผมเห็นรองเท้าบูธที่เป็นรองเท้าหนังสีดำ
คล้ายกับรองเท้าคอมแบตของผู้ชาย เลยคิดว่าสงสัยจะเป็นรองเท้าหลัง
เห็นไหมนี่เขาก้มดูนี่สงสัยรองเท้าหลังแต่พอเปิดเข้าไปดูแล้ว
แล้วไม่เจอหลังผมก็ออกมาเข้าไปดูไม่เจอผมก็ออกมา
เขาก็บอกว่าเหมือนจะเห็นลองไปดูนะพวกนี้
ผมเห็นว่ามันมีรองเท้าผู้ชายอยู่ด้วยมันมีรองเท้าคอมแบกอยู่หน้าห้อง

คือไม่คิดว่ามันจะเป็นของมันมันจะเป็นห้องผู้หญิงพี่เข้าใจไหม
เพราะมันมีรองเท้าคอมแบกแล้วมันมีรองเท้าผู้ชายด้วย
นั่นแหละ ผมเข้าไปปุ๊บเข้าไปถึงเห็นอ๋อไม่ใช่นี่หว่าก็ออกเลยครับ
ไม่ได้เข้าไป ไม่ได้เข้าไปเดินนั่นอะไรคือพอเราเข้าไปถึงไม่ใช่

แล้วตุ้ยไปนี่ ตีสี่ ยามวิการเลย เป็นใครก็ต้องคิดไปในทางอย่างนั้นแหละ
ว่าไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า คือถ้าหลังเขาเป็นหนี้ตุ้ย
ตุ้ยก็ต้องไปแจ้งความใช่ไหมขอให้ตำรวจขอหมายค้นมา
แล้วก็มาตามหาอะไรก็ว่ากันไป ทางหอพักแห่งนี้นะครับ
เราได้คุยกับทางผู้จัดการหอพักนะครับผู้จัดการหอพักยืนยันว่า
มีประตูอัลลอยล็อกหนาแน่นเข้าออกต้องใช้คีย์การ์ดนะ
มีมาตรการเข้มงวดคนนอกเนี่ยเข้าไม่ได้ปิดประตูตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่ง
เดี๋ยวจะเตือนผู้เช่าให้ล็อกประตูกันให้ดีบางทีบางห้องคิดว่า
ไม่น่ามีใครเข้ามาหรอกก็ลืมล็อกห้องบ้างเดินไปตรงนู้นตรงนี้
แล้วก็เปิดห้องทิ้งไว้บ้าง มาติดต่อที่เราก่อนว่าขอพบคนนี้ได้ไหมทาง
เราจะไม่อนุญาตให้ขึ้นไปอยู่แล้ว หรือทั้งค่าถ้าคนในห้องบอกว่าไม่อยากพบ เราก็จะไม่ให้เจอกัน หรือว่าถ้ามาหาเพื่อนก็ต้องรอให้เพื่อนมาเปิดให้ ใช่ ทีนี้ต้องเพิ่มเข้มงวดขึ้นแล้วว่าเอ้ยโทรหากันเองนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเจอกันข้างล่างซะ จะดีกว่า นี่รองเท้าเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมที่คุณพัชรวรินทร์ไปเนี่ย ตุ้ยบอกคิดว่า
แต่เป็นรองเท้าของน้องผู้หญิงเขา แต่แสดงว่าตุ้ยก็ก็ก็มีทางที่จะ ค่ะ
เข้ามานั่นแหละใช่ไหมฮะทางหอพักเขาบอกว่าเขาจะไปเข้มงวดกวด
ขันต่อไปนะครับส่วนทางคดีนะครับตำรวจแจ้งข้อหากับนายสุนัยหรือว่าตุ้ยนะฮะ
ความผิดก็คือไม่มีเหตุอันสมควรเข้าไปหรือซ่อนตัวอยู่ในเคหสถานของผู้อื่น
แม้จะยืนยันว่าไม่มีเจตนาเข้าไปลักทรัพย์หรือก่อเหตุไม่ดีแต่มันทำแบบนี้ไม่ได้นะฮะ
เดี๋ยวจะเอาตัวไปตรวจหาสารเสพติดด้วยนะฮะว่ามีการ เสพยาเสพติดหรือเปล่า ค่ะ